เรื่องราวของร่างทรงกันหน่อย

ล่าสุดมีคนถ่ายคลิปร่างทรงบอกว่า

ร่ายมนต์เป็นภาษามนุษย์ต่างดาว

ไปฟังเสียงที่เขาพูดเขาพูดภาษาอะไร นะใช้สังขารของท่านอาจารย์ นะ ใช่ครับ ตั้งจิตเลยครับ
อันนี้ภาษาของต่างดาว

ดู ท่าน ที่แปลก็เอานี่ ภาษาของต่างดาว ท่านครับ ขอ ผมไปถาม รถ
ท่านฟังออกใช่ไหมหรือยังไง

เป็นภาษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างดาวนี่ร่างทรงมาจากดาวพลูโต

ดังนั้นเนี่ยถ้าฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเพราะว่าร่างทรงสามารถแปล

ในคลิปนี้ผู้ชายที่เป็นร่างทรงเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นนักพูดรุ่นใหญ่ชื่อดัง

มนุษย์โลกมนุษยชาติว่า
ในปี สองพันยี่สิบ มันจะเกิดภัยพิบัติ

จะทำให้ผู้คนล้มตาย เจ็ดพัน ล้านคน

ถามว่าคนจะรอดได้นั้น

ผมย้ำคุณผู้ชมนะนี่เป็นความเชื่อสู่บุคคล
เป็นคลิปที่มีคนถ่ายมานะฮะ
พอถามว่าคนจะรอดต้องทำอย่างไร

เขาบอกว่าเขาบังเอิญไปรู้จักกับพระพุทธเจ้า

ถ้าจะอยากมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป

ที่ศาสดาสั่งสอนมา
ข้อที่เขาฝากไว้ว่าทำอย่างไรต้องรอด

ฝากพวกเจ้า อย่าลืมสามข้อ รักให้ได้

ให้เจ้ากรรมในเวรของพวกเจ้า

เมื่อวันเวลามหาภัยพิบัติลงมา
ประชากรทั่วโลกมากมาย

จะทำให้อยู่รอดปลอดภัย

อยู่ที่อำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์

กิดขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งจุดนี้ปกติแล้วก็คือก็จะเป็น

ลักษณะจะเป็นจุดที่สามารถสื่อสารกับ

พอถูกแชร์ไปก็เนี่ยคนก็แสดงความคิดเห็น

เพื่อวิจัยหาเรื่องของคนนอกโลก

ไม่ต้องใช้เงินอะไรก็ติดต่อกับดาวพลูโตได้เหมือนกัน

ผ่านดาวนาเม็กเนี่ยฝากฝากไปถึง

อีกคนก็บอกว่าร่างทรงเนี่ยนะใช้ภาษาไทยโดยพันธมิตรหรือเปล่าโอ้โห เสียง แบบว่าเ หมือนคนพากย์หนังขายยา อะไรแบบนี้อ้าวก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลละกันคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นสีสันนำมาฝากละกันนะฮะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณละกัน เออ เสียงเสียงหล่อมากอะนะอ่า อ่า